รายการนี้ดำเนินการถ่ายทำภายใต้มาตรการควบคุมโรค
และข้อกำหนดที่ออกตามความในมาตรา เก้า แห่งพระราชกำหนด
การบริหารราชการในสถานการณ์ฉุกเฉิน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด นี่คือสงครามของมหาอำนาจตัวจริงแห่งโลกลูกทุ่งที่ฟาดฟันกันด้วยเสียงเพลง เหมือนน้ำตาหยด ราดรถอยู่ ทุกวัน เพื่อค้นหา ห้า คนที่เป็นสุดยอด
นักรบลูกทุ่งกับกติกาสุดโหดแบบสามเอาหนึ่ง
เพื่อเป็นตัวแทนจากฝั่งลูกทุ่งที่ต้องข้ามโลกไปฟาดฟันกับแชมป์ฝั่งสตริง
ถึงหนูจะตัวเล็กพริกขี้หนูแบบนี้แต่หนูก็สู้พี่ๆทุกคนได้แน่นอนค่ะ

ช่วงชิงขวาไปที่หนึ่งบนสังเวียนร้องข้ามรุ่น
งานนี้ฟัดกันนัวบวกกันยับ แบบไม่มีใครยอมใคร
เพราะเวทีนี้ไม่มีพื้นที่สำหรับคนอ่อนแอ

ทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง ค่ะ
แต่วันนี้นะครับกรรมการของเราทั้งสามท่าน
ต้องขอสวัสดีครับพี่เวสป้าครับ

สวัสดีค่ะ โอ้โหสำหรับกติกา
ค่ะจะมันและดุเดือดกันขนาดไหน

จากการออดิชั่นที่ได้ผู้เข้ารอบมาทั้ง สิบห้า คน
สู่ตอนนี้รอบดวลสามเอาหนึ่ง

กติการร้องข้ามรุ่นรอบดวนเดือดสามเอาหนึ่ง
ผู้เข้าแข่งขันที่ผ่านการออดิชั่นทั้ง สิบห้า คน
จะถูกจัดกลุ่มกลุ่มละสามคน

ในระบบการแข่งขันแบบตะลุมบอล
สู้กันเพียงคนละหนึ่งเพลง
วัดด้วยการร้องเพียงหนึ่งครั้ง
เพื่อหาผู้แข็งแกร่งที่คะแนนสูงที่สุดเพียงหนึ่งเดียว
โดยคะแนนจะมาจากคณะกรรมการทั้งสามท่าน

และคะแนนจากโบนัสความต่างระหว่างอายุคนและอายุเพลง
ที่ทุกสิบปีจะได้หนึ่งคะแนน
ยิ่งห่างเยอะยิ่งได้คะแนนมาก
ใครกันแน่ที่จะเป็นผู้รอดในแต่ละกลุ่ม

ของรางวัลสุดพิเศษครับ นั่นคือ All New Isuzu Mu X เหนือทุกความเชื่อ เหนือทุกความสำเร็จ ยนตกรรมอเนกประสงค์เครื่องยนต์ หนึ่งจุดเก้า ดี ดี ไอ รุ่น Ultimate มูลค่ากว่าหนึ่งล้านสี่แสนบาท ใหญ่จริง ๆ ครับ ใครจะคว้า All New Isuzu Mu X คันนี้ไปครองครับ ก็ต้องติดตามในรายการ
ของเราเท่านั้น และจากการดวลเดือดสามต่อหนึ่งจาก สอง สัปดาห์ที่ผ่านมา เราก็ได้แชมป์ประจำกลุ่มแรก
คือสวยสังหารเสียงหวานอาบยาพิษอ้ายปริตา
เป็นคนที่ผมให้คะแนนเสียงก้องกังวานและแก้วเสียงห้าเหมือนกัน
อุ้ย เอาว่าคู่นี้ สูสีคู่ขี้ตัดสิน
เท่ากับคะแนนรวมน้องอายนะคะคือ ห้าสิบห้าจุดห้า คะแนนค่ะ คุณอาย

ก็รู้สึกดีใจมากๆ แล้วก็โล่งมาก
เป็นกำลังใจให้อายด้วยนะคะ
และแชมป์ประจำกลุ่มที่สองคือ
สะโพกทอร์นาโดแห่งเมืองชัยนาท
เร็วแรงฟาดทุกลีลา

มีทองท่วมหัวหรือใหญ่เท่าหัวไม่มีผัวก็ได้ไม่ตายหรอกนะไม่หรอกนะถ้า

ท่วมหัวแล้วไม่มีผัวไม่ต้องกลัวมีทองท่วมหัวหรือใหญ่เท่าหัวไม่
สำเร็จ

ที่พวกเขาเตรียมพร้อมใส่นวม

แต่ก่อนที่จะไปพบกับพวกเขาเหล่านั้น
ในวันนี้ได้มีแขกรับเชิญสุดพิเศษ
จัดใหญ่จัดเต็มมากกว่าเดิม

แถมอายุมากขึ้นด้วย
กับศิลปินที่ไม่ใช่คนอื่นคนไกล
จิ้งหรีดขาววงเทวัน
ไหวมะอะอะอะไหวมะ
จอกันหน่อยอะอะอะอะไหวมา
เชิญเลยพี่วันนี้เรามา happy

น่อยนะ เอ้ามาโจะมาโจะโจะกัน
หน่อยนะ มาโจะมาโจะโจะกัน
สามชา ชึงชึงตะลิติชึงอะชึงชึงตะลิติชึงอะ
ชึงชึงตะลิติชึงอะจอจอจอ ออกมาเต้นเลย
ชะเอิงเอ่ยอมทุกข์สนานสนุกชะเอิงเอ่ยนะ
สายโจดนตรีมันมันกลองแน่นตะลึงตึงโปฉันเลยสายโจ
จะเต็มจัดให้อย่าทำตัวเฉยเชยเอ่ยไม่เอานะ
จังหวะลีลาเธอเอ่ยมันโดนใจ จะเป็นสายย่อหรือสายในใน
อาสายแข็งยังไงก็ไม่เท่าสายโจ เอ้ามาโจะมาโจะโจะกันหน่อยนะ
มาโจะมาโจะโจะกันนะสามชา ชึงชึงตะลิติชึงอะ
ชึงชึงตะลิติชึงอะชึงชึงตะลิติชึงอะจอจอจอ
ขอเสียงสายเจ้าหน่อยจ้า เอาขอเสียงดังๆนะคะ
นานนานนะจะได้เจอกันนะ อันเลยอยากให้ท่านนุกนาน
จึงพกพาความมันมาครบครัน
ในสายโจ โปโป ไหวมาอะอะอะไหวมา
โจโจโจกันหน่อยอะอะอะอะไว้มา
เชิญเลยพี่วันนี้เรามา happy เฮฮาปาร์ตี้
มาโจ๊ะมาโจ๊ะกันหน่อยนะ เอ้า
มาโจะมาโจะโจะกันนะหน่อยนะ มาโจะมาโจะโจะกันนะสามชา
ชึงชึงตะลิตีชึงอะจอจอจอสายเจาะไม่มีจุดจบจ้ะ
อะขอเสียงสายเจ้าหน่อยจ้า อะขอเสียง

ดังนะคะ อะนานนานนะจะได้เจอกันนะ
และอยากให้ท่านนุกนานจึงพกพาความมันมาครอบครันในใต้โจ๊ก
โปโป ไวมาอะอะอะไวมาจอจอจอกันหน่อยอะอะอะอะไวมา
เชิญเลยพี่วันนี้เรามา happy เฮฮาปาร์ตี้มาเจาะมาเจาะกันหน่อยนะ
เอ้ามาโจะมาโจะโจะกันหน่อยนะ มาโจะมาโจะโจะกันสามชา
ชึงชึงตะลิติชึงอะชึงชึงตะลิติชึงอะชึงชึงตะลิติชึงอะจอจอจอ
สายเจาะไม่มีจุดจบจ้า โอเค

เจ้าแม่สายแดนตัวจริงเสียงจริงวันนี้ครับ

เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เราต้องขอคารวะท่านค่ะ
ต้องคอมเมนต์ไหมฮะต้องคอมเมนต์ไหมฮะ สำหรับ

จะบอกว่ามันสมบูรณ์แบบและ perfect อะไรเช่นนี้

น่าเชื่อเลยว่าจะมีใครร้องได้พิเศษขนาดนี้

แต่เพลงนี้คือเพลงเต้นยับขนาดนี้

วันนี้ต้องบอกเลยใครก็ตามที่มาร้องร้องข้ามรุ่น
วันนี้นะ ถ้าอาวุธคุณดีเสียงดีทำถูกต้อง
พี่ว่าคุณไปถึงเส้นชัยอย่างแน่นอนค่ะ

บางคนนะเสียงดีมากเลยคุณเสียงดีและเลือกเพลงที่เหมาะ

พี่บอกเลยเรื่องการเลือกเพลงสำคัญมากจริงๆค่ะ
ต้องมาดูกันนะคะว่าผู้เข้าแข่งขันของเราจะเลือกเพลง
แล้วก็จะใช้เสียงได้เหมาะยังไงหรือเปล่านะคะ

เพลงจากตัวแม่ไปแล้ว ถึงเวลานักรบต้องตบเท้าเข้าสนาม
พบกับพวกเขากันเลย

หนุ่มๆ โอ้โหนี่ โอ้โหเดินแบบมาเลย
เรียกได้ว่าเป็นศึกระหว่างลูกผู้ชาย ที่เอาใจแม่ยกทั่วประเทศ มากันแบบ สาม คน สาม สไตล์
เริ่มศึกแห่งศักดิ์ศรีของลูกผู้ชายที่ฟาดฟันกันด้วยเสียงร้อง
ดวลกันแบบเพลงต่อเพลงกับการต่อสู้แบบสามเอาหนึ่ง
งานนี้บอกเลยว่าเป้าหมายคือทำคะแนนให้สูงที่สุดเท่านั้น
เพื่อขวาตัวแชมป์กลุ่ม๓ไปครอบครอง
สามท่านได้โชว์ผลงานได้เยี่ยมเลยในรอบแรก
นะครับแต่ ตอนนี้มาแบบหล่อเลยอะ โอ้โหคิด
ว่าใครจะได้ร้องคนแรกเอออาร์ตคิดว่าใคร ก็ไม่ไม่ทราบนะแต่คิดว่าก็อยากให้เป็นผมครับอยากให้เป็นตัว เองนะ เอาล่ะ ค่ะ อยากให้ร้องเป็นคนแรกอ่า ตั้งสูงไว้ก่อนนะฮะเพราะฉะนั้น เรามาลุยกันดีกว่าครับ
กับนักร้องคนแรกของกลุ่มนี้คือ

ท่านแรกครับท่านที่สองก็ คือ ค่ะ คุณอาร์ตภรัณยูนั่นเองนะคะ
และท่านสุดท้ายนะคะคือคุณตัชชนะชัยนั่นเอง
เชิญสองท่านนั่งก่อนเลยครับ ประเดิมสังเวียนด้วยหนุ่มเสียงหวานเซียนเพลงลูกทุ่งชั้นครูดีกรีครูภาษาไทยยอดกตัญญูจากเมืองลพบุรีอิทอิทธิพงศ์ ตั้งนะโมสามจบต่อด้วยคาถา บูชาหลวงพ่อ นิมนต์เรียนชนะจ
ขึ้นคอสวมเลดพันล้านที่ข้อมือขวา บัด
พี่กดให้คนแรกเลยเพราะว่าเสียงเขามีความนุ่มอยากฟังต่อ

ครองหัวใจแม่ยกทั้งรุ่นเล็กรุ่นใหญ่
หนุ่มคนนี้พูดน้อยแต่ต่อยหนัก
ห้ามประมาทแม้แต่วินาทีเดียว

แจ็คธนพล เพลงนี้ ออกมาในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ครับ มีคะแนนโบนัสถึง สอง คะแนนเลยอ๋อก็ไม่บอกค่ะ
โอ้ถือว่าตั้งต้นได้ดีเลยนะคะ

ผมชอบตั้งแต่พี่แจ๊คเขาปล่อยเพลงมาตั้งแต่ช่วงแรกนะครับ

ร้องโชว์แต่ยังไม่เคยใช้ประกวดนะครับอันนี้เป็นเวทีแรกครับ
คะแนนพิเศษที่ได้นะครับก็รู้สึกอุ่นใจขึ้นมานิดนึงฮะ
เพลงของพี่อิดนี่ก็เป็นเพลงที่ยากครับผมก็คิดว่าถ้าพี่อิดเนี่ยทำออกมาได้
ดีอะพี่น่าจะได้คะแนนเยอะพอสมควรเลยครับ
หนุ่มอิดจะสามารถโกยคะแนนจากคณะกรรมการได้มากแค่ไหน ไปดูกัน
ก็ถูกทิ้ง แล้วความจริงก็ปรากฏ
มอไซค์แก่ ซ้อนท้ายมีแต่ตัวดำ
มันต้อยต่ำเงินเก็บสักกำไม่มีทำทุน
เธอยิ้ม หน้าตาเฉยรับว่าเคยไปควงเสีย
แอบออกไปซดข้าวต้มกันเนี่ย
เดินกลับมาเพลียบอกไปทำบุญ
คนจนมันเซอ โดนเธอหลอกจนใจพรุน
ถีบทิ้งให้พี่จมฝุ่น
เหยียบซ้ำเป็นการขอบคุณก่อนไป
ควายบ้านอื่นกินฟางแล้วทำนา
ควายบ้านนี้มองฟ้า กินน้ำตาแล้วทำใจ
เธอ
ยสัญญา เคยบอกจะไม่เปลี่ยนไป
แต่สวรรค์ต้องมีเงินจ่าย
พี่ตกมาตายเพราะไม่มีตังค์
ใจร้ายยังไม่พอคว้าสร้อยคอที่พี่ใส่
สมบัติสุดท้ายที่แม่มอบให้

พี่ไม่ขัดขวา
มันคือค่าโง่
พี่ของโง่อีกสักครั้ง
ให้ถือว่าควายมันจ้าง
ถูกทิ้งกลางทาง
ไม่ต้องกลับมา
ควา

ใจ เคยสัญญา เคยบอกจะไม่เปลี่ยนไป
แต่สวรรค์ต้องมีเงินจ่ายพี่ตกมาตายเพราะไม่มีตังค์
ใจร้ายยังไม่พอคว้าสร้อยคอที่พี่ใส่
สมบัติสุดท้ายที่แม่มอบให้เธออยากเอาไปพี่ไม่ขัดขวา
มันคือค่าโง่พี่ขอโง่อีกสักครั้ง
ให้ถือว่าควายมันจ้างถูกทิ้งกลางทาง
ไม่ต้องกลับมา
พี่รุ่ง

ขึ้นมาดีทีเดียว พลังนะฮะที่ยังขาดไปบ้าง ค่ะ
ค่อนข้างโอเคนะครับ
แล้วก็เก็บลูกคอใช้ได้เลย

กับจุดที่จะต้องลงต่ำที่เรามีปัญหาบ้างนะครับ

ควายบ้านอื่น

ควายบ้านอื่นกินฟางแล้วทำนา
ควายบ้านนี้มองฟ้า
กินน้ำตาแล้วทำใจ

กินฟางแล้วทำนา
ควายบ้านนี้มองฟ้า เนี่ย
มันสามารถ dynamic ได้อีกตรงลงต่ำ

ถ้าเราไปฝึกเรื่อง dynamic จะดีกว่านี้อีกเยอะนะครับ

คุณแจ็คใช่ไหมคะ ธนพลร้องครับผม
เขาจะมีหวานก็จริงแต่เขาจะมีความหนึบอยู่ในเส้นเสียงของเขา

อันนี้พูดภาษาลูกทุ่งแบบบ้านๆนะคือครับ
ลูกหนึบของเรามันหายไป
มาได้จริงๆน่ะ ท่อนฮุกหลังโซโล่
ถือว่าทำการบ้านมาค่อนข้างดีค่ะ

คะแนน ที่คุณอิดจะได้รับไปครับ ใช่ แล้ว
เป็นกำลังใจให้ครับ เชิญกรรมการลงคะแนน ฟังจากคอมเมนต์
ของคณะกรรมการแล้วได้รับคำชมไม่น้อย แต่ก็ยังมีข้อติที่ทำ
ใจตุ้มตุ้มตอมตอมงานนี้ไม่รู้ว่า

คะแนนเพื่อเปิดเกมครั้งนี้ไปได้เท่าไหร่ ไปลุ้นกัน
กรรมการได้ลงคะแนนไปที่เรียบร้อยแต่เชียร์ขอ

มีอีกสองคนมีอีกสองคน กรรมการท่านที่สองครับ

สิบ ห้า คะแนน สิบห้า คะแนนเอา
สถานการณ์ตอนนี้ สามสิบ คะแนนจากคณะกรรมการทั้งสองท่าน
คะแนนที่พี่รุ่งให้คือ อะไร เดี๋ยว คนนี้แม่แหละคนนู้นเกรงนะ
ไม่อยากให้เกรงนะคะนี่คือคะแนนที่คุณจะได้รับไปนะคะ
สามคะแนนแล้วสิบห้าคะแนนแล้วและท่านสุดท้าย
เปิดค่ะ สิบหกคะแนน รวมทั้งหมดตอนนี้คือ สี่สิบหก คะแนนค่ะ ว้าว
ครูอิดจะสูงเกินห้าสิบก็ไม่ได้สูงแต่จะต่ำก็ไม่ได้ต่ำนะ
ไว้ใจไม่ได้ คะแนนนี้ นะคะ เสี่ยงจริงๆเสี่ยงมากครับคะแนนนี้ครับแน่นอนฮะ
แม่กวาดคะแนนจากคณะกรรมการรวมทั้งคะแนนพิเศษไปได้ สี่สิบหก คะแนน
นับว่าเป็นตัวเลขที่ประมาทไม่ได้หนุ่มอาฟจะงัดอาวุธอะไรมาสู้
มาดูกัน เอาละครับผมเห็นคะแนนของพี่อิดแล้วเป็นยังไงบ้างครับ
พอสู้ได้ครับผม คิดว่าพอสู้ได้นะแล้ว ครูอินล่ะว่าสู้ได้นะครับผม
เห็นฝีมือน้องอาร์ตในรอบออดิชั่นมา เสียง ถึงบอกไงครับเสี่ยงครับ เสี่ยง
เสียงครับเพลงที่น้องอัพจะเอามาสู้กับพี่อิดคือเพลงอะไรครับ เพลงคิดถึงพี่ใหม่ครับ
คิดถึงพี่ ไหม นะครับ เพลงของ คิดถึง พี่ ไหมซึ่งออกมาในปี สองพันห้าร้อยหก ปุ๊บ
คะแนนที่น้องอาร์ตจะได้เป็นคะแนนพิเศษก็คือสามคะแนนเลย ถือว่าตั้งต้นมาก็คะแนนพิเศษเยอะกว่าทางครูอิดแล้ว โอ้โห
กลับมากับร้องข้ามรุ่นในรอบดวลเดือดสามเอาหนึ่งและตอนนี้ถึงเวลาแล้วของเด็กหนุ่มล่าฝันจากเมืองกรุง
ที่ถึงจะเป็นหน้าใหม่แต่ฝีไม้ลายมือรับประกันว่าไม่ธรรมดา
ก็กลับมาครั้งนี้ก็เตรียมตัวโดยการที่ซ้อมร้องเพลงเยอะๆครับผมแล้วก็ฟังเยอะๆครับ
สำหรับตัวผมเองก็คิดว่าพร้อมครับผมไม่ว่าจะเจอใครก็ได้หมดเลยครับ
พาตัวเองผ่านเข้ามาจากรอบออดิชั่นด้วยผลงานเพลงลูกทุ่งชั้นครู
น้ำเสียงขั้นเทพจนทำให้กรรมการเหมือนตกอยู่ในภวังค์
เรือเสือยังคู่ป่า ดาวคู่ฟ้า หินผาคู่ภูเขาเขียว รูปคอกับรูปกระเสาเนี่ยดีเลยมีเสน่ห์นะครับ

ปีได้ขนาดนี้ถือว่าเก่งค่ะ
และวันนี้เขาจะใช้เสียงและเสน่ห์อันเหลือล้น
ทะลุทะลวง สี่สิบหก คะแนนของอิดได้หรือไม่
ก็กลยุทธ์ที่ผมเลือกมาคือเป็นแนวเพลงที่ผมถนัดครับผม
ผมได้เลือกเพลงที่มันค่อนข้างเก่านิดนึงครับ
ได้คะแนนพิเศษมาถึงสามคะแนนมากกว่าพี่อิฐหนึ่งคะแนนครับผม
ผมเนี่ยเป็นคนที่มีประสบการณ์น้อยที่สุดในกลุ่มนี้ครับผม
แต่ว่าผมก็พกความมั่นใจมาเต็มที่ครับผม

ไปพิสูจน์ตัวตนของอาร์ฟภรัณยูกันเลย
กับเพลงนี้คิดถึงพี่ไหม
คิดถึงพี่หน่อยนักลอยใจพี่ ห่างกัน
อย่างนี้น้องคิดถึงพี่บ้างไหม
อย่าลืมอย่าลืมอย่าลืมสัจจา สัญญาที่ให้
ว่าตัวห่างไกลหัวใจชิดกัน
คิดถึงพี่ก่อนน้องนอนก็ได้
เมื่อยามหลับไหลน้องเจ้าจะได้ นอนฝัน
ข้างขึ้นเมื่อใดแก้วใจ
โปรดมองแสงของนวลจันทร์
เราสบตากันในแสง
เรือเรือ
คืนไหนข้างแร
ฟ้าแซมดารา
น้องจงมองหาดาวประจำเมือง
ทุกคืนเราจ้องดูเดือนดาว
ทุกคราวเราฝันเห็นกันเนืองเนืองถึง
สุดมุมเมืองไม่ไกล
คิดถึงพี่หน่อยนักลอยใจเจ้า
พี่ตรม พี่เหงา
เพราะคิดถึงเจ้า เชื่อไหม
ฝากใจกับจันทร์ฝากฝันกับดาว
ทุกคราวก็ได้ เราต่างสุขใจ
เมื่อคิดถึงกัน
คิดถึงพี่หน่อยนะกลอยใจเจ้า
พี่ตรม พี่เหงา
เพราะคิดถึงเจ้า เชื่อไหม
ฝากใจกับจันทร์ฝากฝันกับดาว
ทุกคราวก็ได้ เราต่างสุขใจ
เมื่อคิดถึงกัน อ้อนเต็มที่เลยวันนี้ เป็นไงครับจบไปแล้ว ใช่ครับผม
พอใจไหมฮะ ก็พอใจครับแล้วก็หายหายตื่นเต้น หายตื่นเต้น แล้ว หายตื่น เต้นเนาะอันนี้นี่อ้อนแม่ยกทางบ้าน

มากกว่ากันคะ ต้องอ้อนท่านคณะกรรมการก่อน กรรมการสำคัญกว่าทุกคนในตอนนี้
ครับผมขอฟังการคอมเมนต์จากพี่จิงหรีดเลยดีกว่าครับ
จะบอกว่าเพลงนี้นะคะมันเป็นเพลงซึ่ง
ร้องอารมณ์ผู้ชายอะเหงาเหงา
ท่อนแรกที่เราขึ้นมาเร่งจังหวะไปนิดนึง
เนาะคิดถึงพี่น้อยหนูไปเลยหนูไปเร็วไปนิดนึง
มันต้องค่อยไปค่อยไป
คิดถึงพี่หน่อยนักลอยใจเจ้า
พี่ตรม พี่เหงา
เพราะคิดถึงเจ้า เชื่อไหม
พอมาดีจริงๆนะพีครอบแรก
รู้สึกเอออารมณ์มันมาแล้วมันมากับเพลงแล้วลูกนะคะ
ร้องร้องไปบางจุดหนูยังมีอาการวูบวาบนิดนึง
เขายังมีความประหม่าระวังตัว

เพลงนี้เนี่ยอย่างที่พี่บอกตอนแรกก็คือต้อง
มันต้องให้ฉ่ำให้หวานนะครับ
ขึ้นมานี่มันมีข้อผิดพลาดซึ่งต้องบอกว่าเป็นปัญหาใหญ่เหมือนกันนะ ฮะ
นะครับชื่อเพลงว่าคิดถึงพี่ไหม
แต่ขึ้นมาเนี่ยคิดถึงพี่หน่อย

ก็คือเพลงนี้เนี่ย ต้นทุนของน้องอาร์ฟได้ดีมากเลยนะครับ

ตอนนี้เนี่ยผมว่าสูสีกับอิดมาก

ขอชมนะครับว่าเป็นคนที่มีลูกคอพิเศษมาก
แล้วก็ถ้ามีจุดที่ติแค่จุดเดียวเลย
แล้วเป็นจุดที่เพลงนี้คือต้องจุดนี้เลยนะ

ขาดไปนิดนึงตรงนี้คือจุดเน้นของเพลงนี้
อะเลยนะครับ นอกนั้นถือว่าดีครับ ขอบคุณ
ทั้งมวลมันเป็นด้วยความตื่นเต้นของเราด้วยไหม?

ตื่นเต้นด้วยนะ แต่ตอนนี้น่าตื่นเต้นกว่าแล้วเพราะเมื่อกี้คณะกรรมการก็บอกเองว่าตอนนี้สูสีมากกับ ครู อิด ครับผมสูสี จริงครับ
และคำคอมเมนต์จากกรรมการนะฮะมีทั้งคำชมแล้วก็มีคำติเล็กน้อยนะครับ
สิ่งที่คุณต้องการตอนนี้ก็คือมากกว่า สี่สิบหก คะแนนครับ จะได้หรือไม่ครับ ลองดูเชิญกรรมการลงคะแนน
เอาล่ะครับผลงานที่อาร์ฟได้แผลงฤทธิ์เดชออกมาเมื่อรวมกับคะแนนพิเศษที่มีอยู่ในมืออีกนั้นจะมากเพียงพอที่จะสามารถเบียดแซงอีทได้หรือไม่
ชนะต้องมากกว่า สี่สิบหก คะแนนครับ เรามาดูกันดีกว่าครับ กับกรรมการท่านแรกครับพี่รุ่งสุริยาครับ
คะแนนที่คุณให้น้องฮาร์ฟคือ
ครับ สิบหกคะแนน
โอ้ เดี๋ยวนะถ้าเทียบกับตอนให้ครูอิดพี่ลุงให้คะแนนเท่ากันเลย
ท่านแรกก็ สิบหก เหมือน กัน หูสู สีมาแล้วเลยนะ
จากคณะกรรมการท่านที่สองเลยดีกว่าว่าจะได้ไปเท่าไหร่นะคะ

คะแนน เอาแล้ว ให้เท่ากับตอนครูอิดเหมือนกัน เท่ากันค่ะ
แสดงว่าคู่นี้สูสีจริง ๆ นะคะเนี่ย สูสีค่ะ

ตอนนี้ลุ้นที่คะแนนของคณะกรรมการคนสุดท้ายนะคะ

คะแนนจากคณะกรรมการท่านสุดท้ายพี่เวสป้าคะ

ครูจิ้งหรีดขาวให้คะแนนเท่ากันกับพี่อิดอีกเนี่ยก็
ผมก็ยิ่งคิดมากเขาอีกว่าเอ๊ะมันมันจะยังไง
แต่ว่าคิดถึงเรื่องที่ครูเวสป้าเขาคอมเมนต์
ผมก็ใจชื้นขึ้นมานิดนึงว่าผมอาจจะได้คะแนนของครูเวสป้ามากกว่าพี่อิฐครับผม
แอบกังวลนิดหนึ่งว่าถ้าพี่เวสป้าเนี่ยให้เท่ากันเหมือนกันเนี่ย
ผมก็จะไปแพ้คะแนนตรงที่คะแนนพิเศษของน้องที่มีมากกว่า

คะแนน รวมทั้งหมดคือ สี่สิบเก้าคะแนนสำหรับอาร์ตค่ะ โอ้โห
ดีใจด้วยนะครับนี่

ก่อนไปครับมีอะไรจะฝากให้กับน้องอิดครับ
พี่ความรู้สึกว่าสองคนนี้ มีความใกล้เคียงกัน
อยากให้กลับไปฝึกฝนอีกหน่อย
ขอบคุณโหลออิทธิ์ครับ
ผม ขอบคุณมากครับ
เอาชนะอิดไปได้ด้วยคะแนน สี่สิบเก้า ต่อ
หก งานนี้ไม่รู้ว่าหนุ่มตัสจะมีร้อนร้อนหนาวหนาวๆบ้างหรือเปล่า

ใครจะได้เป็นหนุ่มแชมป์ของกลุ่มนี้กลุ่มบอยแบนด์ของเรานะคะ
คุณตั๊ดได้ฟังน้องอาร์ฟร้องไปแล้วเป็นยังไงบ้างกดดันไหม
ก็มีบ้างนิดหน่อยครับน้องเขาแก้วเสียงดี ค่ะ

จารย์กันทูครับ โอ้ หมอลำเลย

เป็นเพลงของคุณพี่มนแคนเนี่ยบอกเลยว่ายากทุกเพลง ศึกการต่อสู้แบบตะลุมบอลกำลังทวีความดุเดือดมากขึ้นทุกวินาทีกับสังเวียนของ
อบดวลเดือดสามเอาหนึ่งซึ่งตอนนี้เป็นการแข่งขันของกลุ่มชายล้วน อาฟสามารถเฉือนชนะอิดไปด้วยคะแนน สี่สิบเก้า ต่อ สี่สิบหก ด้วยบทเพลงคิดถึง
พี่ไหม คิดถึงพี่หน่อยนักลอยใจเจ้า
พี่ตรม พี่เหงาเพราะคิดถึงเจ้า เชื่อไหม
คะแนนที่ผมได้คือ สี่สิบเก้า คะแนนเนี่ยมันก็ผมคิดว่าก็น่าจะส่งผลกับพี่ตั๊ดในระดับหนึ่ง
เพราะว่ามันก็ไม่ได้น้อยอาจจะทำให้พี่ตายเขาตื่นเต้น
ถึงเวลาของหนุ่มไทยบ้านหมอลำเงินล้าน ลูกเอื้อสะเทือนอีสาน ตั๊ดชนะชัย
ที่ไม่ว่าจะปรากฏตัวเวทีไหนก็สร้างความขนหัวลุกให้กับคู่แข่งเสมอ
หมดแรงอ่อนล้านี่แหละนะ คนจน
สู้และดิ้นรนบางครั้งก็โดนผู้คนลวงล่อ
พี่ว่าเพลงนี้มันใช่ตั๊กมากๆและใช่ช่วงเวลาตอนนี้มากๆเลย
ไปรอบนี้นะครับก็มีการเตรียมตัวค่อนข้างดีนะครับ
ได้กำลังใจดีๆนะครับจากญาติพี่น้องพ่อแม่นะครับมาเต็มที่ครับ
ความพร้อมสำหรับวันนี้นะครับเต็มร้อยเอาไปสัก เก้าสิบเก้าจุดเก้า นะครับประมาณนี้ครับ
แล้ววันนี้เขาจะมาพร้อมกับอาวุธถนัดมือ
ที่จะมากวาดคะแนนจากกรรมการไปจนหมดหน้าตัก
กับเพลงสไตล์ลูกทุ่งอีสานอ้าย

สิ่งที่ผมอยากจะบอกพี่ตั๊ดก่อนที่พี่ตั๊ดจะร้องก็คือ

เส้นทางเพิ่นให้เฮาหยุดฮักไว้ส่ำนี้
โชคดีเด้อลา
เมื่อเจ้าตัดสินใจ
อ้ายสิคิดว่าเป็นฝันร้าย
เข้ามาแล้วมันต้องผ่านไป

จอง
บุญที่ห่วมกันมาแต่สากอน
แค่มาพบก็เสียเจ้าไป
ต้องสละคำว่าตลอดไป
อายยอม
ให้จำอ้ายในนาม

สิบ่คือต่อไปหลายกว่านั้น

พ้อทางใหม่
ฮักกันสาเด้อนาง
มื้อนี้เบิดหน้าที่ของอ้าย
ส่งทางย่างใหม่

ห่วมกันมาแต่ศาสตร์ก่อน

ยเจ้าไป
ต้องสละคำว่าตลอดไป
อายยอมโม
ให้จำอ้ายในนาม

สิบ่คือต่อไปหลายกว่านั้น
ให้เจ้าพ้อทางใหม่
ฮักเพิ่นสาเด้อนาง
มื้อนี้เบิดหน้าที่ของอ้าย
ส่งทางอย่างใหม่

ที่บ่แม่นอาย
ให้จำอ้ายในน้ำ

สิบอกคือต่อไปหลายกว่านั้น
ให้เจ้าพ้อทางใหม่

เด้อนางเมื่อนี้เบิดหน้าที่ของอ้าย
ส่งทางอย่างใหม่
กับคนใหม่ ที่มัน
บ่แม่นอาย

หวั่นใจมากเลยครับผม ถามกรรมการว่าพิสดารพอ
ไหมอะลูกคอประมาณนี้ครับ พี่เวสป้าครับ ค่ะ ผมผมไม่ได้เขียนอะไรเลย Pitch ดี power
นะครับแล้วว่าถ้าเป็นร้องในห้องอัดผมก็ไม่รู้ว่าจะเจาะตรงไหนนะ
ก็ต้องถามเขาว่าเขาอยากจะร้องตรงไหนใหม่
ขนาดนั้นเลยมั่นใจว่าเทคเดียวจบแน่นอน
เยี่ยม ครับ คำชมที่สูงมากนะครับ เยี่ยม ยอดมากเลยอะ พี่จิ้งหรีดต่อเลย
ถือว่าเขามีลูกคอลูกขยี้ที่ดี

แต่ พี่ว่าท่อนสองอะบรรทัดแรกๆของท่อนสองอะ มันไม่ไหล

นอกนั้นลูกคอขยี้ดีมากค่ะ

บอกว่าพี่มนต์แคนก็มีลูกคอพิษดาร

มันเป็นเอาดูที่สไตล์แล้วมัน smooth ไหมมันมันลื่นไหลไหม
ขึ้นมาวันนี้เสียงดีนะฮะมีไม่มีแหบ
แต่ว่าช่วงแรกครับบุญที่ร่วมกันมาแต่ชาติก่อน
คำว่าแต่ชาติก่อนเนี่ยครับผมมันมีอาการแบบเป๋ๆเล็กน้อย

แล้วกลับมาอีกครั้งหนึ่งชาติก่อนก็เหมือนกัน

ขอบคุณกรรมการทั้ง๓คนเลยครับ
แนนพิเศษที่คุณถือไว้อยู่แล้วก็คือสองคะแนน
คุณต้องทำให้ได้มากกว่า สี่สิบเก้า คะแนนที่น้องอาฟทำไว้

อยู่ที่กรรมการสามท่านเชิญลงคะแนนได้เลย

เขาชมพี่ตั๊ดมาขนาดนั้นผมก็รู้สึกตื่นเต้นอยู่ครับ

น้องอาฟตั้งไว้สูงสุดนะครับที่ สี่สิบเก้า คะแนนครับ
ถ้าเกิดคุณตั๊ดจะผ่านสู่รอบต่อไปด้วยการเป็นแชมป์กลุ่มนี้ครับ

อาร์ฟคะ ความรู้สึกแบบนี้เป็นยังไงบ้าง?
มีอยู่สี่สิบเก้าคะแนนคิดว่าจะสู้พี่เขาไหวไหม หวั่นๆอยู่ นะ ก็หวั่นๆอยู่ครับผมก็ได้ ฟังพี่ร้องเพลงแล้วก็

สิ่งที่คุณตั๊ดต้องการคือมากกว่า สี่สิบเก้า คะแนนครับ กรรมการพร้อมนะครับ
ถ้าพร้อมเชิญเปิดคะแนน
คุณตั๊ดทำได้รวมมากกว่า สี่สิบเก้า คะแนนเมื่อไหร่จะเป็นแชมป์ของกลุ่มนี้
และผ่านเข้ารอบต่อไปทันทีค่ะ

รวมทั้งหมดคือห้าสิบเจ็ดคะแนน ถือว่าได้คะแนน
สูงทีเดียวบวก กับคะแนน พิเศษดูแล้วด้วยนะคะสูง จริง
คะแนนด้วยกัน ความรู้สึกเป็นไงครับคุณตั๊ด
ดีใจครับดีใจที่วันนี้

คุณเป็นแชมป์กลุ่มนี้นะครับ มีอะไรอยากจะบอกกับน้องฮาฟไหมฮะ

ก็คือเราเป็นนักสู้

สำหรับพี่ตันนี่ก็ถือว่าเป็นเกียรติของผม

ขอบคุณทั้งคู่มากวันนี้คุณเป็นนักสู้ที่เหมือนเป็นพี่เป็นน้องกันนะคะ

เนาะแต่ว่าสำหรับวันนี้ต้องกลับบ้านก่อนนะอาครับ

ขอบคุณค่ะ เชิญอาร์ตก่อนเลย ครับ
และแล้วหนุ่มตัสก็คว้าชัยชนะในครั้งนี้ไปได้
ด้วยคะแนนสูงเฉียดฟ้า
เรียกได้ว่าขึ้นเป็นแชมป์กลุ่มได้แบบไม่ค้านสายตา

เมื่อเขาต้องข้ามโลกไปแข่งกับแชมป์ฝั่งสตริง
จะงัดไม้เด็ดท่าไหนมาระเบิดพลัง
ก็ฝากไปถึงนะครับฝั่งสตริงนะครับ

เตรียมตัวนะครับเจอเทพบุตรสุดหล่อ

ตัดจะไปขับรถนะครับคันใหม่กลับบ้านนะจ๊ะ
และสัปดาห์หน้าความดุเดือดในรอบสามเอาหนึ่ง
จะยิ่งทวีคูณความเข้มข้นและดูเดือด
เพิ่มมากขึ้นเป็นเท่าตัว
ขยับขยับขยับขยับเข้ามาสิ
กระแซะกระแซะกระแซะกระแซะเข้ามาสิ
ตัวมาเต็มที่ที่สุดแล้วแล้วก็พยายามมากที่สุดแล้ว
แต่ว่าถ้าเราจะไม่ได้เข้ารอบก็ไม่เสียใจค่ะ
หากบ่มีอ้ายคือเก่า
มันยังไม่สุดลูกมันเหมือนเรามีอาการออมเสียง
เล้งจะเป็นไม้แข็งขวางทุกคนในกลุ่มค่ะ
ห้ามพลาดในร้องข้ามรุ่น ทุกวันเสาร์ทางช่องไทยรัฐทีวี